วันศุกร์นี้นะคะช่วงค่ำค่ะก็มีศึกวันแชมเป็นชิพที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดนะคะ
มีการชิงแชมป์โลกถึงสองรุ่นรวมถึงมีนักชกไทยที่ขึ้นสังเวียนอีกสองคนค่ะ
บอกค่ะว่าถือเป็นครั้งที่สี่ของตัวเองที่ขึ้นชกที่มานิลา
ก็รู้สึกเหมือนกับเป็นบ้านเหมือนกันนะคะจะลงจากเวทีพร้อมกับเข็มขัดแชมป์อย่างแน่นอน
ขณะที่ผู้ท้าชิงจากมองโกเลียนะคะนารันทูกาลังจาดัมบ้า
ก็บอกนะคะว่าจะทำให้ดีที่สุดเพื่อคว้าเข็มขัดแชมป์มาครองให้ได้ค่ะ
แต่ก็หวังว่าจะเป็นฝ่ายที่ได้รับการชูมือในท้ายที่สุด
ต้องการที่จะทวงเข็มขัดกลับมาให้ได้
และจะไม่ทำให้แฟนผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
ป้องกันแชมป์โลกที่บอกไปเมื่อสักครู่นะคะ
ก็ยังมีนักชกไทยขึ้นสังเวียนค่ะ
เมษายนตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ